ติดตามกันต่อสำหรับช่วงผ่าปฏิบัติการภารกิจพิทักษ์ชายแดนใต้นะครับ

และเมื่อมาถึงยุคของพลเอกธีรชัยนาควานิช
ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารบก
ได้สารต่อนโยบายเดิมที่มีการปฏิบัติสืบทอดกันมา
เพื่อคืนความสุขความสงบกลับสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
แต่สิ่งที่ทำเพิ่มเติมนั่นก็คือการพัฒนาข้อมูลข่าวสารให้ทันสมัย
และสอดรับกับความเป็นจริงให้มากที่สุด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
พลเอกธีรชัยนาควานิชเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก

ต่อจากผลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
และได้สานต่อภารกิจแก้ไขปัญหาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ตามที่พลเอกอุดมเดชวางแนวทางเอาไว้
โดยยึดตามยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
เพียงแต่ปรับเปลี่ยนวิธีการให้เน้นการปฏิบัติเชิงรุกให้มากขึ้น
สำหรับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
กองทัพบกไม่เคยเปลี่ยนนโยบายเลยตั้งแต่ลงไปนะครับ
นโยบายยังเหมือนเดิม แนวทางการปฏิบัตินั้น
ปฏิบัติตามแนวทางของรัฐบาลในแต่ละสภาวะนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต่อไปเนี่ยที่อาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะลงไป
เพื่อไปดูไปกำกับดูแล
อาจจะเปลี่ยนวิธีการในการปฏิบัติงานที่ภาคใต้ใหม่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล
ซึ่งกำลังดำเนินอย่างต่อเนื่องครับ

พลเอกธีรชัยเดินทางลงพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
เพื่อกำหนดนโยบายการแก้ไขปัญหาและแนวทางปฏิบัติทันที
พร้อมย้ำว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงนโยบายเดิม
แต่อาจเน้นความรวดเร็วเพิ่มมากขึ้น
ผมมุ่งเน้นไปทางเรื่อง ให้ศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัดกับอำเภอเนี่ย
เป็นที่ที่ประชาชนถ้ามีปัญหาต่างให้มาร้องเรียนมาพูดกันที่ศูนย์นี้
แล้วเราจะเข้าไปแก้ไขปัญหาได้อย่างอย่างรวดเร็วนะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเราเน้นในเรื่องของการศึกษา
ซึ่งทางกระทรวงศึกษาเนี่ยลงมาที่พื้นที่แล้วก็มาวางแนวทางใหม่
ในการจัดการศึกษาในในทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ทางผมก็จะสนับสนุนกระทรวงศึกษาในในเรื่องของการศึกษาในการดำเนินการต่างๆให้เรียบร้อยครับ
เราจะทำงานไปด้วยกัน การวางแผนต่างๆนี่เราปฏิบัติไปด้วยกัน
ไม่มีใครเป็นนายใคร เราทั้งพลเรือนตำรวจทหารเราถือว่าเป็นเพื่อนกัน
เราทำงานพร้อมกันแล้วก็ต้องการทีมที่แข็งแกร่ง
ในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับให้ได้ผลสูงสุดครับ
เน้นย้ำว่าผมอยากให้ ผู้ใต้บัญชา ของผมทุกคน มาทำงานด้วยใจนะครับ
ให้ประชาชนในพื้นที่มีที่พึ่งให้ได้อย่างเต็มที่
ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต้องเข้าไปแก้ไขทันทีและขจัดเงื่อนไขต่างๆไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับ
ทุกอย่างนี้ต้องดูสถานการณ์นะครับดูสถานการณ์การจะปรับลดกำลังนี่อยู่ที่สถานการณ์
ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นมากนะครับจากปีที่แล้วเนี่ยเราทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยทั้งพลเรือนตำรวจและทหารนะครับ
กำลังเร่งสร้างความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่
และพูดคุยกับกลุ่มผู้เห็นต่าง
โดยมีพลเอกอักษราเกิดผลเป็นหัวหน้าคณะพูดคุย
ไปพร้อมๆกับการกำหนดนโยบายประชารัฐร่วมใจ
เพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม
เหตุการณ์บุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้องจังหวัดนาราธิวาส
เมื่อ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผู้บัญชาการทหารบก
สั่งปรับกลยุทธ์ด้านยุทธการใหม่

ต้องให้ความสำคัญกับงานด้านการข่าว
และใช้ประโยชน์จากข้อมูลด้วยความประสานสอดคล้อง

ที่มีการรับรองความเชื่อถือได้จากแหล่งต่างๆ

เน้นย้ำก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงอย่าให้เจ้าหน้าที่ประมาทแล้วก็อย่าสร้างปัญหาให้เกิดในพื้นที่จริงอยู่ตอนนี้มีคนกลุ่มคนเล็กๆนะไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ทั้งหมดพยายามจะทำให้พื้นที่มีปัญหาแล้วก็เพื่อผลประโยชน์ส่วน
ตัวตัวเองครับแต่ว่าทางกรมนภาคสี่หัวหน้าสอบตก็ตาม
ร่วมมือกันแล้วก็ ประสานความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นหลักให้เห็นว่า เจ้าที่บ้านเมือง
นอกจากนั้นยังให้ประสานการปฏิบัติตามแผน
พร้อมสับเปลี่ยนกำลังตามวงรอบทันที

กำกับดูแลมาตรการรักษาความปลอดภัย

ในระหว่างทำการเคลื่อนย้ายสับเปลี่ยนหน่วย

ต้องจัดให้มีการซักซ้อมการปฏิบัติ

รวมทั้งแผนระวังป้องกันที่ตั้ง
และแผนการเพิ่มเติมกำลังในพื้นที่และเวลาที่

ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น